กลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องของป่าไม้กันหน่อย
ผลการดำเนินการฟื้นฟูภูเขาหัวโล้นในจังหวัดน่าน

ก็ต้องลงพื้นที่ทำความเข้าใจแล้วก็ต้องให้ความรู้กับชาวบ้านด้วยค่ะ
นายนรงอภิชัยผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคสนาม
มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชุปธรรมบอกว่า
พื้นที่เขาหัวโล้นในจังหวัดน่านมีทั้งหมดกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนไร่
ซึ่งได้เริ่มดำเนินการฟื้นฟูมาแล้วตั้งแต่ปี สองพัน
จนถึงขณะนี้สามารถฟื้นฟูได้แล้วทั้งหมด
ไร่ในพื้นที่รุ่มน้ำสาขาของแม่น้ำน่าน
ได้แก่ลุ่มน้ำศพสายบริเวณอำเภอท่าวังผากว่า สามหมื่นสี่พัน ไร่
ลุ่มน้ำยาวตอนบนบริเวณอำเภอสองแควกว่า สี่หมื่นสี่พัน ไร่
ลุ่มน้ำน่านตอนบนบริเวณอำเภอเฉลิมพระเกียรติอีกกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่

ก็เพื่อตระหนักถึงการแก้ไขปัญหาชีวิตและการแก้ไขปัญหาป่าไม้ควบคู่ไปด้วย
โดยการเข้าไปจัดสรรแนวเขตที่ทำกินให้ชัดเจน
แล้วก็ให้ความรู้ในการสร้างฝ่ายชะลอน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร
เพื่อเพิ่มผลผลิตให้เพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะ
จากนั้นนะคะก็จะส่งเสริมการปลูกพืชหลังทำนาข้าว
เช่นการปลูกข้าวโพดปลูกถั่วปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกกาแฟ
เพื่อเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
และลดการขยายพื้นที่บุกรุกป่าสงวนและป่าอนุรักษ์
เมื่อทางรัฐอนุญาตพื้นที่ ราษฎรเข้าใจ
สองตัวนี้ก็จะมารวมกันว่า ชาวบ้านใช้ประโยชน์ในที่ที่ดินได้
อย่างมีขอบเขต อย่างมีมาตรการชุมชนรองรับ

มาตรการชุมชนการชิงเผา การดูแลป่าการใช้ประโยชน์จากป่า
ชุมชนเนี่ย เมื่อเขาเห็นประโยชน์เขาจะรวมตัวกัน สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ส่วนในอนาคตค่ะทางมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง
ก็จะมีการคัดเลือกลุ่มแม่น้ำน่านแล้วก็ลำน้ำสาขา
โดยจะขออนุญาตจากกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เพื่อเข้าไปดำเนินการกำหนดขอบเขตการทำกินให้ชัดเจน
จากนั้นจะดำเนินงานตามรูปแบบของมูลนิธิ
เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าให้มากขึ้นด้วยค่ะ